เพราะว่ามีคนไปเจอลักษณะคล้ายผ้าห่อศพ
และตามผ้าเนี่ยมีชื่อของโรงพยาบาล
ทิ้งอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ

เฮ้ยมันเป็นผ้าห่อศพอะไรหรือเปล่า
และโดยเฉพาะเป็นผ้าห่อศพที่เสียชีวิตจากโควิดหรือเปล่า

ตำรวจสพกระทุ่มแบนรับแจ้งเหตุ
มีคนเอาห่อผ้ามาทิ้งไว้แบบนี้
ในซอยพุทธสาคร สิบสอง อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ
รีบไปตรวจสอบเลยนะไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่

ฝ่ายปกครองและสาธารณสุขของอำเภอค่ะ
ไปตรวจสอบกองผ้าดิบมันก็มีโลโก้นะ
เป็นชื่อโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลเลย

กองเป็นผ้าดิบที่มีโลโก้มูลนิธิร่วมกระตันยู
ผ้ามีหลายสีด้วยฟ้าเขียวขาว
ผ้าดิบเหล่านี้บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสๆแต่เขาก็กลัว
อุไรปานเกษมอายุเจ็ดสิบแปดปีเล่าว่าเห็นรถกระบะ

ขับเข้ามาแล้วก็มาจอดทิ้งไว้แล้วก็หลบหนีไป

เห็นรถพลิกอัพมันมามันพ่วงแบบเนี้ยขาวะเนี่ย

มันพ่วงมันใส่มาไอ้ป้าก็ว่าไงเดี๋ยวมันคงจะทิ้งขยะหรือเปล่าวะ
ก็ดูดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคนพิการไปบอกว่า
ที่ไรมีคนทิ้งขยะนะ

ป้าก็รีบตามมามันรีบออกไปเลย

ได้ได้เรียกไหมได้เรียกรถกระบะไหมครับ ไม่ทันเรียกมันรีบไปก่อนเลย ออกทางนี้มันรีบไปเลยแล้วป้าก็ไม่รีบพูดไงตามมันไม่
โควิดมันเยอะไงก็กลัวอันตรายเหมือนกันเพราะติดกับบ้านเนี่ย เบื้องต้นตำรวจนะคะคาดว่าคาดว่านะน่าจะเป็นผู้ประกอบการร้านผ้า
ที่รับทำโลโก้ต่างของโรงพยาบาล
เอามาทิ้งไว้เพราะชิ้นงานมันเสีย
มันมีตำหนิและไม่ได้มาตรฐาน
ขณะนี้กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด
หาตัวคนขับรถกระบะที่เอาผ้ามาทิ้งไว้
เพื่อความสบายใจของคนในพื้นที่ค่ะ